อันนี้เป็นความหวัง ลองฟัง แนวทางปฏิบัติของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
หลังจากพรกฉบับใหม่ออกมาแล้วเนี่ย น่าจะเห็นภาพชัดเจน
อย่างเช่น เรื่องของตำรวจ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เวลาเรารู้ว่าถูกหลอกโอนเงินไปแล้วตายแล้วว่าถูกหลอก
ทำยังไง ไปโรงพัก ไปรอแจ้งความ ช้าบ้างเร็วบ้าง
แล้วแต่ ตำรวจที่โรงพักก็แนะนำว่าให้ไปแจ้ง ที่ตำรวจไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์ออกเอกสารให้ ไปธนาคาร ทั้งหมดเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นอาทิตย์ ไปถึงก็อายัดไม่ได้แล้ว

ถอนเงินหนีไปแล้วปิดบัญชีไปแล้วทำอะไรไม่ได้
ฉะนั้นตอนหลังพอเขาออกพระราชกำหนดออกพระราชกฤษฎีกา
ในการปราบปรามแก้ปัญหาเรื่องนี้เราก็มีความหวังมากขึ้น
ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูจะเอาจริงเอาจังมากครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง
ที่ปรึกษาพิเศษของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาเป็นประธานคณะทำงาน
เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อาชญากรรม ฉะนั้น งานนี้มันจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหน
ขอคุยกับพลตำรวจสมพงษ์ชิงดวงหน่อยครับสวัสดีครับท่านพลตำรวจสมพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับผม ครับเอาตรงนี้ก่อนที่ผมเกริ่นไว้เมื่อ เมื่อสักครู่
คนพอรู้ว่าถูกหลอกทันทีที่จะทำได้ก็คือหนึ่งไปโรงพัก
บอกว่าให้ไปที่ตำรวจไซเบอร์อ้าวไปที่ตำรวจไซเบอร์
ก็ไปเข้าขั้นตอนตรงนั้นได้แล้วไปธนาคาร
ธนาคารก็ทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ แล้วในที่สุด
เงินที่มันหายไปแล้วเนี่ย มันปิดบัญชีไปหมดแล้ว
ทั้งหมดเนี่ย ในแนวทางปฏิบัติใหม่เนี่ย
ยุทธการใหม่แนวทางปฏิบัติใหม่
จะเปลี่ยนแปลงยังไง ครับ ก็ อย่างนี้ครับขออนุญาตกลับเรียนนะครับ
สืบเนื่องจากขณะนี้สถานการณ์การ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับในการ เก็บสถิติโดยท่านผบตรนะครับท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับและท่านพลตำรวจเอกลอยอิงคไพโรจน์ผอศูนย์เนี่ย ได้เก็บสถิติหนึ่งมีนาถึงปัจจุบันครับประมาณสองแสนกว่าคดีมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณเกือบสี่หมื่นล้านนะสามหมื่นล้านเศษ
ตรงนี้เท่าที่เราเช็คเนี่ยมันออกนอกประเทศ
เพราะมันมีกลุ่มทุนต่างชาติไปใช้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ในการตั้งศูนย์นะครับและใช้อินเทอร์เน็ตใช้ทางสัญญาณโทรศัพท์

ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการเปิดบัญชีม้า

เข้าไปสู่คริปโตแล้วก็ออกนอกประเทศนะครับแต่หลังจากที่พรกร ออกมาแล้วนะครับ
ก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับก็ออกมา โดยแรงของรัฐบาลเนี่ย
เห็นความสำคัญก็ออกมามีผลบังคับใช้วันที่สิบเจ็ดมีนาเนี่ย
นะครับก็พี่น้องประชาชนสามารถที่จะแจ้ง
ดำเนินคดีได้ทุกโรงพักนะครับและเมื่อแจ้งแล้วเนี่ย
และสามารถที่จะแจ้งทางธนาคารเนี่ยอายัดภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ
เพราะฉะนั้นธนาคารเนี่ยถ้าเกิดว่ารับแจ้งแล้วไม่ดำเนินการต่อเนี่ย
เงินยังขนาดแจ้งเงินยังอยู่ในบัญชีแต่ถ้าแจ้งแจ้งแล้ว
ธนาคารไม่ดำเนินการต่อและมีการโอนเงินไปเนี่ย
ธนาคารต้องรับผิดชอบฮะเพราะเคยมีคำพิพากษาให้
ให้ธนาคารมีส่วนรับผิดชอบเพราะว่าเป็นผู้บริการ
คุณจะต้องหามาตรการในการป้องกันไม่ใช่คุณรับอย่างเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน
และหลังจากตำรวจเรารับแจ้งแล้วเนี่ยครับเราก็จะประสานธนาคาร
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วก็อายัดได้อีกเจ็ดวันนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะแจ้งโรงพักที่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าเราต้องแจ้งในที่เกิดเหตุ
เพราะว่ามันเป็นอำนาจการสอบสวนตามกฎหมายนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยกฎหมายพรกรออกใหม่แล้วเนี่ยสามารถแจ้งได้ทุกโรงพัก
แล้วก็แจ้งทางออนไลน์ได้นะครับแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งธนา
เราสามารถพลิกเงินได้ประมาณหกร้อยล้านซึ่งเงินยังไม่ออกไปซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยว่าเราจะรับเรื่องมาทำหนังสือส่ง

เงินตรงนี้ก็จะถูกโอนถ่ายไปนะครับ

ได้ยินแล้วฮะเอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้คือ
แจ้งความเนี่ยแจ้งทางออนไลน์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปสถานี
ตำรวจพร้อมจะรับแจ้งทางออนไลน์ไหมครับเอ่อพร้อมครับ
ทางเว็บไซต์นะครับ ไทยโพลิส ดอท คอม นะครับ คือหมายถึงว่าแจ้งความออนไลน์เนี่ย
แต่แต่เจ้าตัวก็ต้องไปนะครับต้องให้ปากคำแต่ไปภายหลังนะครับ
แต่อันดับแรกเนี่ยก็แนะนำผู้เสียหายเนี่ย
จะต้องรีบแจ้งธนาคารของตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะฟิกเงินก่อนเพราะว่าเป็นหน้าที่กฎหมายใหม่
เป็นหน้าที่ของธนาคารที่จะต้องอายัดบัญชีไว้นะครับ
ครับ ธนาคารเขาก็ออกหมายเลขสี่ตัวไว้แล้ว
ว่า ถ้าเจอธนาคารไหนให้โทรไปเบอร์อะไร
ฉะนั้นเนี่ยเราใช้อยู่ธนาคารไหน
เราต้องจดไอ้เลขโทรศัพท์สี่ตัวเนี่ยใส่กระเป๋าไว้
ถูกต้องครับ ใส่กระเป๋าไว้
หลังจากที่ดำเนินการอย่างนี้แล้ว
อย่างที่พลตำรวจเอกสมพงศ์บอกเมื่อสักครู่
ก็คือว่าสามารถ ยับยั้ง เงินไม่ให้ออกไปนอกประเทศ
ได้เท่าไหร่นะท่านเมื่อกี้ เอ่อ
ภายในเจ็ดวันครับครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลต่อ
เราก็ทำอายัดต่อนะครับแต่ว่าหลังจากแจ้งราคา
แล้วต้องรีบมาพบพนักงานสอบสวนภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงยังไม่มีหนังสือจากพนัก
สวนเนี่ยทางธนาคารก็จะถอนอายัดอันนี้เงินอาจจะศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปได้นะครับ
ครับท่านบอกว่าสองแสนกว่าคดีเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเวลานี้ คนที่ถูกหลอกไม่มากนะ
เงินไม่ถึงพันเนี่ยถูกหลอกสี่ร้อยห้าร้อยซื้อของแล้วไม่ได้ของ
แล้วได้ของมาก็ไม่ใช่ผมว่าเขาไม่มาแจ้งความก็เยอะนะท่าน
เช่นเกมต่างราคาสี่ห้าร้อยบาทหรือไม่ถึงพันเนี่ย
บางคนเขาถูกหลอกเขาก็ไม่อยากมาแจ้งความเสียเวลา
แต่ท่านลองคิดดูครับสมมุติว่าสามร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยโดนหลอกไปแสนคนเท่าไหร่

คือตรงนี้มันยิ่งกว่าป้นเพราะว่าการป้นเนี่ยมันจะต้องเตรียมกำลังเตรียมอาวุธเตรียมยานพานะ
แต่นี่มันเข้าไปถึงก้นครัวโดยสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์
นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความห่วงใยนะครับ แล้วก็เร่งรัดดำเนินการ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ทางท่านพบตรก็ได้พยายามที่จะ ทำทุกมิติ
มิติแรกคือการสืบสวนจับกลุ่มปราบปราม
นะครับก็เลยสั่งการให้ทางทุกโรงพักนะครับสืบสวนแล้วก็ติดตามขยายบัญชีม้า นะครับ
แล้วก็มิติที่สองคือการป้องกันให้ความรู้
แล้วก็เอกชนนะครับซึ่งหน่วยงานของรัฐเนี่ย
เราก็มีการแถลงอย่างหน่วยงานของรัฐเนี่ยมักจะถูกแอบอ้างในเรื่องของสรรพากร
อันเนี้ยเขาจะสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องโทรศัพท์แล้วสามารถเอ่อ
โอนเงินที่เรามีอยู่ในบัญชีเนี่ยออกไปได้

อันนี้จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็รีบแจ้งมาธนาคารนะครับอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แนะนำครับ
ครับเมื่อวานนี้มีอยู่รายหนึ่ง

ของบริษัทประกันภัย เขาครบรอบแปดสิบปีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็โทรมาหารายนี้ในฐานะลูกค้าว่าจะ โอนเงินโอนเงินมาให้อะไรสุดท้ายขึ้นมาขอเลขบัญชี
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็เครื่องก็ถูกล็อกทำอะไรไม่ได้เลยเป็นชั่วโมงเลยนะทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็คือ
ก็คือถูกล็อกอย่างที่ว่าเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือกลวิธีหนึ่งของแก๊งคอลเซนเตอร์นะครับ ซึ่งเราจัดอันดับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยห้าอันดับที่คนแจ้งมากที่สุดก็คือหนึ่งคดีหลอกลวงซื้อขายสินค้า
หรือบริการก็คือซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าหรือได้ไม่ตรงปก อันนี้มีมากสุดนะครับ ส่วนอันดับสองก็คือดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อหารายได้พิเศษ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญน้องๆว่ามีรายได้พิเศษน้องๆเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการหารายได้ ก็จะหลงไปเชื่อไปสมัคร ครับ ครับ

โยบายนะฮะ ที่ฝากประชาสัมพันธ์ครับ ปิดท้ายอย่างนี้ เรามีพระราชกำหนดออกมาแล้ว
ตำรวจแห่งชาติก็ให้ความร่วมมือทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกับกฎหมายฉบับใหม่
คิดว่ามันจะดีขึ้นไหมจากนี้
เท่าที่เราเก็บสถิติอันดับแรกคือหนึ่งเราสามารถที่จะฟิกเงินได้ทันทีนะครับ
อันดับสองเนี่ยสามารถที่จะลดในเรื่องบัญชีม้านะครับ
เพราะว่าขณะนี้ท่านผบตรได้สั่งให้ทุกหน่วยเนี่ยกวดขันสืบสวนจับกลุ่มบัญชีม้า ครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่นำบัตรประชาชนนะครับ
ให้เขาเปิดบัญชีแล้วจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับ
เพราะกฎหมายใหม่เนี่ยกำหนดแล้วว่าท่านมีความผิด
จำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินสามแสนบาท ครับ
รวมทั้งทางห้างร้านต่างหรือ dealer ต่างในการขายโทรศัพท์
ท่านไปเอาสำเนาบัตรใครต่างเนี่ย
ไปเปิดซิมการ์ดให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ท่านก็มีความผิดนะครับ ครับ

เอาละพอเห็นภาพครับท่านพลเอกสมพงษ์ชิงดวงครับ

ขอบพระคุณครับนี่ก็เป็นการตอบคำถามคุณน้ำแข็งว่า
มันจะยังไงแต่ว่าเอานะฟังดูแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าสถานการณ์มันจะค่อยดีขึ้น
อย่างน้อยอำนวยความสะดวกแจ้งความที่ไหนก็ได้
แจ้งความออนไลน์ได้โทรไปหาแบงค์แบงค์อายัดเงินให้
แต่เรื่องการถูกหลอกเนี่ยยังหนักอยู่ ยังหนักอยู่